คุณผู้ชมครับมาดูอุบัติเหตุ
ที่ต้องเตือนใจเตือนภัยกันเกิดขึ้นบนท้องถนนนะครับ
สำหรับขาแว้นขาซิ่งที่ไปซิ่งกันบนท้องถนน
ระวังอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นกับท่าน

อันนี้เป็นคลิปที่ทางโลกโซเชียลเขาทำไว้

ขณะที่มีการแข่งขันรถจักรยานยนต์บนท้องถนน

นี่แหละครับชาวโซเชียลเขาก็ทำเพลงประกอบแบบนี้นะครับ
ก็จะเห็นภาพว่าเด็กเนี่ย
มีคนซิ่งรถจักรยานยนต์ผ่านไปสี่คัน
มีคันหนึ่งนะครับที่ล้อหลังเกิดสะบัด
พลิกคว่ำจนเห็นประกายไฟชัดเจนนะครับ
ซึ่งในเพจเผยว่าเด็กแว้นที่ซิ่งรถคันดังกล่าว
แล้วคว่ำเสียชีวิตคาที่นะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในจังหวัดหนึ่งในพื้นที่ภาคอีสานนั่นเองครับ

ล้อหลังสะบัดเกิดอุบัติเหตุนะครับ